แต่ก็โอเคพี่เวียมีความสุขเบลล่ามีความสุขนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งละกันเรื่องนี้ก็มีความสุขไม่แพ้กันค่ะ
สำหรับคุณแม่คนวงการบันเทิงอายุคันแปดเดือนคุณเอกบุษกรนั่นเอง

เมื่อวันก่อนนะคะจัดงาน Baby Shower ค่ะคุณ

น่ารักมากเลยคุณแม่สมัยนี้เขาสวยกันทั้งนั้นเลยนะ

ก็ถือโอกาสนี้เลยค่ะจัดปาร์ตี้ baby shower นะ
ต้อนรับลูกน้อยที่เตรียมลืมตาดูโลกค่ะ
ในบรรยากาศบอกเลยว่าสุดแสนจะเรียบง่าย
แต่เต็มไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ
อุ่นสุดเลยจากคุณสามีสุดหล่อกัปตันภูทะเนศค่ะ
แล้วก็บรรดาเพื่อนพี่น้องคนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการนะ
พร้อมใจมารับขวัญหลานในท้องเลยค่ะ
นี่จากในภาพนะก็จะเห็นเป็นสองนักแสดงผู้จัดเพื่อนซี
รวมถึงคุณแอนอลิชาแล้วก็คุณสามีด้วยนะภูริหิรัญพฤกษ์ด้วยค่ะ
แล้วก็มีน้องริชาด้วยนะลูกสาวตัวน้อยค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นคุณลุงแล้วใช่ไหมเออคุณลุงแท่งนะคะ
คุณลุงนี่สะเทือนใจเลยทีเดียว เออ

ก็ขอให้แข็งแรงปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ